มาดูเรื่องนี้กันหน่อยเพราะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องตามต่อเลย
เพราะว่าใครที่ไปเจอก็ต้องตกอกตกใจนะคะ
มีเหตุการณ์ที่มีคนไปเจอกล่องลักษณะที่เหมือนกับมันมันปริออกมาแล้วมีกลิ่นโชยออกมาด้วย
ปรากฏว่าข้างในเป็นศพคนงานก่อสร้างนะที่หายไปแล้วพ่อเขาตามหาตัวอยู่ค่ะ
ตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรีเข้าไปตรวจสอบเลยค่ะ
หลังจากมีคนแจ้งว่าพบกล่องสีดำมีกลิ่นเหม็นโชยออกมาคาดว่าจะเป็นศพถูกเอามาทิ้งไว้ตรงนี้ค่ะ
หลังบ้านพักคนงานก่อสร้างที่หมู่เจ็ดสุพรรณบุรี
กล่องขนาดสามสิบแปดเซนกว้างเจ็ดสิบเซนมีเชือกรัดเอาไว้นะคะ
ฝากล่องเนี่ยเปิดขึ้นเล็กน้อยมันปริแตกออกมาแล้วส่งกลิ่นเหม็นออกมาครับ
เผยให้เห็นว่าข้างในเนี่ยมันมันเป็นมีเส้นผมมนุษย์อยู่ด้วยอะ เอ อุ้ย
ก็ต้องเอามาพิสูจน์ปรากฏว่าเปิดออกมาเนี่ยพบศพของนางสาวสุมิตา
อายุ สิบแปด ปีเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรีถูกยัดอยู่ข้างในค่ะ
สภาพขอโทษนะคะเขาบอกว่าหนอนหนอนขึ้นแล้วนะคะแล้วก็พบกล่องเสื้อผ้าตุ๊กตาผ้าห่มถูกยัดอยู่ข้างใน
สภาพศพผู้ตายนี่ก็คือใส่เสื้อฟุตบอลนะขึ้นอืดแล้วนะท่อนล่างเปลือย
ข้อเท้ามีกางเกงรัดเอาไว้แล้วก็มีรอยเขียวช้ำตามร่างกายหลายจุดเลย
ประเมินแล้วคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมง ตอนนี้ส่งศพไปชนะสูตรแล้วนะคะ
นายประสานซึ่งเป็นพ่อของผู้ตายบอกว่าลูกสาวหายออกจากบ้านพักคนงานชั้นบนตั้งแต่คืนวันที่สามสิบมกราคม
พ่ออยู่อีกห้องนึงจนกระทั่งเช้าวันที่สามสิบเอ็ดโทรตามลูกสาวมากินข้าวก็ติดต่อไม่ได้
ก็ให้ญาติประกาศตามหาทางโซเชียลตั้งแต่วันที่หายตัวไปนั่นแหละ
ตนเองก็ไปแจ้งความด้วยไม่คิดเลยว่าจะมาเจอลูกในสภาพแบบนี้ค่ะ
หาคนจดมิเตอร์น้ำซึ่งอยู่ใกล้กับจุดที่พบศพนี่แหละ
หันไปเห็นกล่องนี้ค่ะก็ตกใจตะโกนไปว่าใช่ศพยัดกล่องหรือเปล่า

รีบไปตามนายประสานก็คือพ่อเนี่ยมาให้ให้มาดูเพราะว่าเห็นว่าตามหาลูกสาวอยู่
พอเอาไม้จิ้มดูเห็นเส้นผมก็รู้ทันทีว่าเป็นศพของนางสาวสุมิตาค่ะ
ทีนี้พอถามว่าสุมิตาเป็นยังไงเขาบอกว่านิสัยผู้ตายเป็นคนนิ่งเงียบ
ค่อยพูดกับใครนะคะผู้ต้องหาที่อยู่ข้างห้องทำงาน
ก่อสร้างข้างกันก็ไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
นานทีนึงก็จะกลับมาที่ห้องพักนะคะ
แต่ว่าผู้สื่อข่าวบอกว่ามันก็มีจุดที่น่าสงสัยนะคะ
ก็คือว่าจุดที่เจอศพอยู่ตรงกันข้ามกับทางลงบันไดหอพักคนงาน
ซึ่งคนที่อยู่ชั้นสองทุกคนต้องเดินผ่านตรงนี้
ก็แปลกเหมือนกันที่ไม่มีใครสังเกตเห็นกล่องนี้เลย
ผ่านมาห้าวันแล้วกล่องศพถึงโผล่ออกมาให้เห็นค่ะ ก็เห็นถุงดำอยู่ถุงหนึ่งเห็นหลายคน พอดีก็อยากจะรู้ว่าน้องเขาหายตัวด้วยก็เลยให้น้องผู้ชายเอาไม้ไปจิ้มพอดีเห็นกล่องดำ
แล้วก็มียางรัดก็เลยเรียกคนพ่อเขาลงมา ใช่พ่อเขาลงมาให้พ่อเขาเปิดดูพ่อเขาก็ตกใจว่าเห็นเส้นผม
วันวันก่อนไม่มีใครเห็นเลยแต่วันนี้มีคนเห็น

น่าสังเกตด้วยเหมือนกันนะคะหลังจากมีการนำศพไปชนะสูตรเพื่อนบ้าน
ก็ตอนนี้ต้องเอาน้ำมนต์มาพรมทั้งสองชั้นเลยนะคะแคมป์คนงาน
นี่ ทางเดินที่เป็นจุดนำศพขึ้นมาจากพงหญ้าก็ต้องพรมด้วยเหมือนกัน
นะคะตอนนี้มีรายงานล่าสุดบอกว่าตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย
ตามคำให้การของพ่อคือนายประสานได้แล้วนะคะ
ควบคุมได้ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเสนอต่อศาลเพื่อออกหมายจับค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวที่สพเมืองสุพรรณบุรีตอนนี้กำลังสอบปากคำพ่อนะคะ
แล้วก็นำตัวแรงงานชาวเมียนมาที่ช่วยผู้ต้องสงสัยเคลื่อนย้ายยกกล่องเคลื่อนย้ายกล่องเนี่ย
เอามาสอบปากคำเพิ่มเติมเจ้าตัวบอกว่าไม่รู้ว่าข้างในเป็นศพ
เดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดเรื่องนี้นะคะไทยรัฐนิวโชว์เกาะติดนะคะ